อย่างที่เชียงใหม่นะคะช่วงนี้เขาจะทำข้าวแต่นน้ำแตงโม
เชื่อมาว่าก่อนจะถึงเมษาก่อนจะถึงปีใหม่สงการไทยเนี่ยนะคะ
ตอนนี้มียอดสั่งซื้อเกือบหกหมื่นแผ่นแล้วด้วย

นี่ทำกันเป็นอุตสาหกรรมใหญ่เลยนะ

เป็นของคุณมาลีสุธาชัย
ชาวบ้านบ้านป่าศักดิ์หลวงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานหรือประเพณีปีใหม่เมือง
ชาวบ้านเขานิยมทำข้าวแตนไปทำบุญ

ต้องใช้เวลาทำถึง๑วันกับอีกหนึ่งคืนเลยทีเดียว

ยิ่งเวลาเอาไปทอดแล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นไปอีกนะ
ก็ต้องเริ่มจากการคัดสรรข้าว
ซึ่งเป็นข้าวที่มีคุณภาพที่ดีเป็นวัตถุดิบที่ดี
แช่แล้วก็หมักด้วยสูตรพิเศษ

จากนั้นก็ต้องเอามาเก็บไว้ในกล่องโฟมทิ้งไว้อีกหนึ่งคืน
โอ้โหกรรมวิธีนี่หลายขั้นตอนนะ
กว่าจะทอดนี่โอ้โหผ่านขั้นตอนเยอะนะคะ
พอได้เสร็จเรียบร้อยได้ข้าวแต่นที่ตากแห้งเรียบร้อย

การทอดก็ต้องใช้ไฟที่ไม่แรงมาก

จากนั้นก็นำแผ่นข้าวแตนแห้งใส่ลงไปในกระทะ

คือน้ำมันเขาเปลี่ยนตลอดแต่เตานะ

ใช่ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์

แสดงถึงความขลังความอร่อย

คุณเคยเห็นไหมบ้านที่กระทะดำอาหารอร่อยทุกร้าน

นี่เขาจะมีวิธีทอดแค่ห้าถึงสิบวินาที
เสร็จแล้วก็ใช่เอาออกมาข้างนอก
แล้วก็ราดน้ำอ้อยผสมน้ำแตงโม
เขาถึงเรียกข้าวแต่นน้ำแตงโมไงคะ

ก็มีคิวสั่งจองแล้วเกือบหกหมื่นแผ่น
ซึ่งถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลสงกรานนี้นะคะ
คุณมาลีก็จะให้สามีขับรถมอเตอร์ไซค์
แคระตะเวนขายระแวกอำเภอดอยสะเก็ด

เขาก็ยิ่งเป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้น
นี่ไปแบบนี้เลยตัด